เดือดร้อนของชาวบ้านคืองานของเรานะคะ ต้องนำเสนอข่าว ครับ
ลุงสายเก็บซุกขยะเต็มบ้านเพื่อนบ้านหวั่นไฟไหม้
ที่ล้นมานั้นขยะล้วนเลยนะ นั่นคือกองขยะที่คุณลุงเก็บมา
ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ไม้เก่าขวดพลาสติกกล่องกระดาษเศษกระดาษต่างอัดแน่นเลยค่ะ
อยู่ตรงนั้นน่ะนะคะตรงนี้ก็คือภายในหมู่บ้านบางบัวทอง
ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะทีนี้พอเกิดเรื่องราวแบบนี้
เราก็ต้องลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคนที่มาร้องเรียนกับเรานะคะ
ชื่อว่าคุณนิจรีอายุสี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของบ้าน
ซึ่งบ้านของคุณนิจรีเนี่ยอยู่เยื้องกับบ้านของคุณลุงหลังนี้
เห็นไหมนี่ค่ะคุณนิจรีโอ้โหฟังแล้วเห็นใจเธอเลยนะคะ
บอกว่าต้องทนกับสภาพแบบนี้มานานนับสิบปีแล้ว
เคยร้องเรียนไปยังเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาหลายครั้ง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มาจัดการให้นะคะแต่ว่าทำได้เพียงอะไรรู้ไหมคะ
เคลียร์ของออกไปบ้างบางส่วนคือให้ลุงเนี่ยเคลียร์ของออกไปครับ
คุณจิตาลิ้มพาณิชย์เจ้าของบ้านอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนบ้านของลุงนะคะ
บอกว่า คือ ถอนหายใจนำภาพไปโพสต์ในโซเชียล
เพราะอยากให้มีการขนย้ายของเนี่ยออกไปให้หมดเพราะเกรงว่าถ้าเกิดเกิดไฟไหม้
โอ้โหนี่เชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะมันจะลุกลามบานปลายไปเลย
และที่สำคัญชาวบ้านทุกคนในซอย ยี่สิบเอ็ดทับสอง
ต้องการให้พื้นที่เป็นพื้นที่โปร่งโล่งไม่มีขยะ
เพราะว่าเวลาขับรถเข้าออกจะได้มองเห็นได้ชัด
มันไปบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นของคนใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ

ใช่ก็กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
และที่สำคัญไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดนะเคยเกิดอุบัติเหตุ
พอมองไม่เห็นนะชนกันมีมาแล้วค่ะ
คุณสุทัศน์อีกคนนึงนะคะเป็นเจ้าของบ้านต้นเหตุค่ะคุณผู้ชม
ก็อยากทำให้เรียบร้อยไม่ได้อยากวางแบบนี้
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะทยอยขนไปขายให้หมดนะคะ
พอพูดคุยจบปุ๊บลุงก็ขี่รถจักรยานออกไปเก็บของเก่า
ในหมู่บ้านตามเดิมคุณลุงฝากด้วยนะคะ
ก็เข้าใจคุณลุงแต่ว่าอยากให้คุณลุงก็เข้าใจชาวบ้านด้วย